มันก็เป็นยุคใหม่จริงๆแล้วอะ

ทุกอย่างที่มันเคยเป็นสิ่งที่ผ่านมาสิบกว่าปี
มันก็ถูกลื้อถูกถอนถูกปล่อยตัวไปหมด

ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นใครที่เชียร์ยูไนเต็ดก็ทำใจเผื่อไว้สักนิดนึง

ก็อาจจะต้องลุ้นกันหนักเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรง่ายเพราะว่าดูแล้วการเสริมทัพก็ยัง
ยังมากึกมากักยังไม่ได้ตัวที่เป็น
ตัวสำคัญตัวแรก ๆ ที่มองไว้ในตลาด

อยู่สักประมาณนำห่างสักสิบห้าแต้ม
โดยประมาณ อันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่ผมคิดภาพไปแล้ว

นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ดูถ่ายทอดตามที่ต่างเนี่ย

ดีไหมที่ที่เซนส์ดีไหม ดีดี

ไทยรัฐก็เยอะที่อื่นก็เยอะหมด แต่ไม่ต้องกลัวน้อง เห็นก่อน ไทยลงไทยรัฐอะไรเท่าไหร่เลยก็เห็นรับงานนอกยับ
ยอะไปหมด มึงมี สังกัดอะมึงทำไมไม่ทำงานในสังกัดมึงวะฮะ ใช่ ใช่ ก็ไทยรัฐก็คือหนึ่ง

คนอย่างมึงอะเขาเอามาจากดินเขามึงเป็นเด็กเส้นด้วยกู พูดให้ มึงเป็นเด็กเส้นกูบอกให้นะมึงฟังกูก่อนนะ นี่นี่นี่คุณกำลังพูดผิดนะ
แล้วเขามีสังกัดให้แล้ว งานตัวเองมึงก็ไม่ทำ เออ

แล้วเป็นไรทำไมเวลามาที่ที่ไหนก็ตามต้องมาขี้ทุกที่เลย เออ

กูผิดเลย เขานัดบ่ายสอง เป็นไปได้เห รอ เขานัดกี่โมง กูมา

ถ่าย แต่พอมาถึงปุ๊บพอมึงขี้มันก็ ช้าไง เออ ก็ก็ ช้าไง มา กี่โมงอะ

รู้ด้วยแม่บ้านมาด่ากูว่าไม่รู้นะ นี่งัดขึ้นมางี้ เออ ไม่ได้ขี้ ครั้งที่แล้ว เอาเหรอ
วันนะ ขนาดนั้น เออมึงดีท็อกบ้างนะ ไม่งั้นมันดันอ๋อ คือคือมันไม่ขาดไง เออ จะมาปุ๊บเราต้องยืนอะ แยง ตูดเหมือนในรอดอไง ไม่รู้ มันไม่ขาด ถึงสามโมง
เขาก็บอกนะนี่ยังไม่เข้า เรื่องเลยเนี่ย เออ แล้วก็ไม่ได้ใช้เชื่อกูไหม ตัวนี้ ตัดทิ้ง เอาเหรอ เออ จ้า คุยกันเรื่องขี้ โทษที ไม่เป็นไร ไล่ เปิดใส่เปิดหัวก่อน เออเอาไปใช้ ไปใช้เออ อ้าวคุยคุยเรื่องพรีเมียร์ลีกไป เชิญมาทั้งสองคน

ชิงสวัสดีก่อนเลยเพราะว่าคนเดี๋ยวจะได้ด่ามันคนเดียวว่าพิธีกรว่า
ไม่ใช่ แต่รายการเมื่อกี้บอกไม่มีสวัสดีไม่ต้องไงทำไมอะ ไม่สวัสดี
คุณผู้ชมไม่ได้สวัสดีมึงนะ ขอโทษเอาเอาคืน สวัสดี คืนอ่าเออไม่เป็นไร
ได้ภาพ ชัดนี่ ชัดเลยนะวันนี้ชัดเลยจ้ะ ได้ครับ

เสื้อบงเสื้อบอล ก็น่าจะน่าจะเจ็บปวดอะ เห็นแล้วมันนะสะเทือน เฮ้ยเราเรา มันแยงตาไหมมันแยงตาไหมโทษที มึง มึง

มันก็เป็นการมันเป็นการแพ้นัดหนึ่งที่มันแพ้เละเทะ
แต่ถามว่ามันแพ้ หนึ่งศูนย์ แพ้ ศูนย์เจ็ด มันก็แพ้เหมือนกันอะ

ยันพูดมันยันมันตายเอางี้ดีกว่า

ไม่ต้องกัน โอ้มึงแช่งกันรายการเลยนะ เออ เออไม่เป็นไร

นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ดูถ่ายทอดตามที่ต่างเนี่ย

ไม่ใช่ เอาทั้งหมด ดิ ทั้งหมดเลยฮะภาพรวมใช่ไหม ภาพรวมภาพรวม

มาพูดถึงทีมคนอื่นทำไมล่ะ ทีมตัวเองคือไม่ใช่

มันก็เป็นยุคใหม่จริง ๆ แล้วอะ
ทุกอย่างที่มันเคยเป็นสิ่งที่ผ่านมาสิบกว่าปี

ก็อาจจะต้องลุ้นกันหนักเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรง่ายเพราะว่าดูแล้วการเสริมทัพก็ยัง
ยังมากึกมากักยังไม่ได้ตัวที่เป็น

โหแต่คุณได้ไปเยอะแล้วนะสามตัวแล้วนะ เยอะแต่

ว้าว เออ
ลูกนั้นยิงลูกนั้นก็รู้แล้วว่าว้าวไม่ว้าว เออเออ

คงต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาปรับตัวกันต่อไป

ส่วนลิเวอร์พูลผมก็เอ่อยิงเยอะครับ
นัดรู้สึกจะยิงยิงสิบห้ามั้งพี่

คือแม่งขึ้นชื่อแบบยี่ห้อเลยอะ หน้ารถถังเออ
แล้วก็ การเสียผู้เล่นกองกลางตัวรับอืม
ซึ่งเป็นหัวใจของทีมไปสองคนแล้วไม่มีคนมาแทน
บุกสนุกเหมือนเดิม แต่เกมรับไม่เอาอ่าวมันไม่เอาอ่าวเลยอะอืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่วันนี้เราอัดเนี่ย

โดนเจาะในพื้นที่ที่เทรนต์ต้องหุบเข้าไปอย่างเงี้ย มันแก้ไม่ตกอะ
แล้วซื้อตัวก็นี่สามบิตแล้วนะ ยังไม่จบนะเขาขอ ห้าสิบ ก็ ยืดเยื้อเขา อยู่นะสาม ห้า สี่สิบ สี่ห้า อยู่เงี้ย เออ ยื้ออยู่ ไม่ ให้ อ่า ยื้อ ยื้อยื้ออยู่ยื้ออยู่ จริงๆก็คือ
ยื่นห้าสิบไปแต่แรกคือถ้ามึงชอบอะเข้าใจ ไหมคือถ้ามึงชอบขนาดนั้นน่ะ ชอบลาเวียขนาดว่าแบบโอ้ โหกูยื่น สามรอบอะ ก็จบไปแล้ว ใช่ไหมเออเออ อืม
ถ้าเขาขอห้าสิบมึงก็ยื่นห้าสิบเถอะมันจะได้จบ ใช่
ใช่ไหมเหมือนคุณอะคุณชอบอะน้องเขาสี่พันห้าอย่างเงี้ยคุณก็ ไปต่อสักคำก็สี่พันห้าก็จบ เออ
ใช่ เดินไปก็คือ เดินไป ไม่กระโดดถีบกระจกเลย เข้าไป เลย เนี่ย แค่นี้เอง ก็ชี้ไปเลย เอ อ
รุนแรงชิบหาย กระโดดถีบกระจกด้วย ใช่ จ่ายค่า กระจกด้วย ใช่ ไอ้นี่ล้นออก หูแล้วกูว่า
จ่ายค่ากระจกด้วยกูอะ ไปรวยซะแล้ว เออเออเออ
เขาตณะตาล่อคิดว่าคนดูเชื่อไหมละ
ข้ามไปเรื่องอื่นเลยให้มันเป็นปริศนาไปมันก็กลับมาอีก

ที่คิดว่าจะออกสตาร์ทแล้วแบบดูดีอะไรอย่างนี้

ซึ่งดูแล้วไม่น่าหนีจากคู่นี้ว่ะ

ดูจากความมั่นใจของผู้เล่นเนี่ย
น่าจะเป็นคู่เดิมที่ที่โดดเด่นในในฤดูกาลใหม่ ผม
ผมรู้สึกว่าพอเขาพลาดกับสิ่งที่เขาคาดหวังมาก

ปีนี้ใช้เงินเยอะที่สุดณเวลานี้

มันก็มาในมิติที่เขาไม่มีจริงๆ

ใน shape การยืนกองหลังตำแหน่งกองหลังมันเยอะมากขึ้น

เขาเล่นได้ทั้งเบอร์หกที่ยืนต่ำคู่กับปาเต
หรือจะไปเล่นเบอร์แปดก็ได้เหมือนกัน
ซึ่งผมก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดที่มันเติมเต็มเข้ามาแล้ว
รู้สึก ทีมมันกลมกล่อมขึ้น

ซึ่งถ้าวันนั้นที่เล่นข้างหน้า

ยังไม่เจอตำแหน่งที่ ที่ลงตัว ลงตัว

อะ สมัยเลเวอร์คือเป็นฟรีแบบเป็นตัวฟรีอะ free role เลยเล่นตรงไหนก็ได้เพราะฉะนั้นอืม
ถ้าเอามาแล้วจะเอามาเล่นตรงนั้น เล็กๆเล็กๆ
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเขาเสริมเพิ่มอีกก็คงน่ากลัวกว่านี้
เห็นบอกจะเอารายามาเป็น ไม่รู้จะเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง อืม

ก็เอามาแย่งกันแหละ เอามาเพิ่มความเข้มข้น เออ
ในการแข่งขัน อืมไม่งั้นมันก็จะแบบเฉยๆไปหน่อย ใช่ ใช่
นั่นแสดงว่าถ้ามองสองทีมนี้ก็คงคิดว่า

คุณก็ยังมีลุ้น top six top four เหมือนเดิม

เป็นตัวที่เคยมีข่าวกับทีมใหญ่ทั้งนั้น
ราคาแม่งลดลงมาครึ่งหนึ่งเลย เออ แล้วก็เอาเข้ามาแล้ว อ่า อ่าอ่า
ผมคิดว่าน่าจะรีดศักยภาพนักเตะที่เขาเอามา

ผมจำไม่ผิด มาแล้วจุดหนึ่งที่สำคัญเขาเสริมผอกีฬาที่เก่ง

ไม่ปิดไม่ผิดกฎด้วยนะ ก็เติมแล้วก็มีการขาย ออกเออ และเชื่อ

ตัวหนึ่งน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง ต้องมีอีก อืมต้องมีอีกอืม
สู้กันสนุกอะ นี่มันกี่ทีมแล้วเนี่ย ก็

อาจจะหลุด ไปถึง สิบถึงแปนะ ถ้าในมุม
แม่งคืออะไรที่ สามสี่ ปีที่ผ่านมา

ก็นับเนี่ยสี่แล้วยังไม่รวมหกทีมเดิมอะ อ่าใช่ไหมล่ะ

เพราะว่าเขาจะไปได้สุดยอดนักเตะ

ถ้าตามข่าวนะครับมันเป็นสุดยอดนักเตะที่แบบอ่า

เอาไปเลยสองสองตัวนี้เอาไปรวมกัน ห้าสิบ ล้านแล้วเดี๋ยว

อ่า รีบ อ่า นะข้าวสารช้างให้อีก
สามกระสอบแล้วกุ้งกุลาดำอีกสี่โล

เฮ้ยแต่ไม่แน่ไปเล่นอาจจะ work ก็ได้

เราประทับใจเขาไม่ใช่เหรอที่เขามง
ไม่ได้ก็เอาข้างบนไปสิ จริงๆจริงๆมันเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่แมนยูไนเต็ดเคยส่งลิน
ไปยืมกับเวสต์แฮมอะ แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเองไม่ต้อง กดดันไม่ต้องอะไรเออ อิสระ
ไม่ต้องมีความเครียดในการเล่น
ที่แย่ขนาดนั้น เพียง แต่ว่าความกดดัน ใช่

แล้วน่าน่าจะได้ลงอย่างสม่ำเสมอ

ก็คือตอนนี้ในฐานะที่เป็น

ได้เชียร์ในปีนี้คือลุ้นเลยว่าสองคนนี้ต้องออกไปอย่างเดียว

อย่างไม่ได้ไม่ได้เนี่ยสามสี่สิบล้านปอนด์
คุณก็รวมกันตรงนี้ไปหากองกลางดีๆ

คุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อดาวรุ่งมาเพื่อมาปั้นต่อ

เชื่อว่ามากวาเองไม่ดีไปกว่าที่เคยเป็น
หกแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันมันอยู่ในจุดที่
คุณควรจะได้เล่นสม่ำเสมอ ไม่ควรจะต้องมา
ตัวคอนเทนต์แหละ มันมี ที่ไหนว่าสูง เออ สูง งั้นมงแต่เพื่อนเดี๋ยวก็มี มันไม่ต้อง ห่วงหรอกมันมีตัวคอนเทนต์ เข้ามา เสมอแหละ
ไม่รู้ว่าบอลจะไปทางไหนขึ้นอีกทางไป อีกทาง อืมก็ขึ้นไปมอง
มองเพื่อนทางนี้นะ มงออกไปทางนู้นยังไงไม่รู้ ก็งงมาเหมือนกัน ไม่แต่เราไม่คิดจะให้โอกาสคนเลย ถ้าสมมติว่า ปล่อยยืมไปก่อนที่ ไม่ คือเจว่าอย่างนี้พี่เจคือการให้โอกาส
มันก็เราก็เห็นอยู่เราก็เชียร์มันแหละทุกครั้งที่มันลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ตามในสีเสื้อแมนยูแต่เราเชียร์หมด อืม
อยู่ top four ได้ลุ้น top six ได้
แต่คุณคิดแค่นี้ไม่ได้
คุณอยากยิ่งใหญ่คุณต้อง aim high คุณต้องแบบ

หวังให้มันไกลแล้วไปให้มันถึงก็คือคุณต้องเสี่ยง

เฝ้าภาวนาแล้วถามตัวเองว่าเป็น ซาอุเนี่ยเป็นอะไรกับทีมผมมากไหม เออเออ

เพราะเขาเป็นฮีโร่ของแอฟริกัน
มึงไม่ไปหานักเตะจากลีกอื่นไม่ไม่ไปหานักเตะจากเอ่อทีมอื่นบ้าง

เขาเอา ตัวที่ค่าเงินมันแบบว่าสามารถจับต้องได้ นึกออกไหม
ถ้าเหนื่อยมันไม่ได้แบบมันหยุมหยิมอย่างเงี้ยอย่างฟาบินโญ่อย่างเฮนโด

เฟร็ดเงี้ยทำไมเขาไม่ไปเอาเฟร็ดวะผมก็ไม่เข้าใจ

เราพูดตรงไปตรงมาเราเป็น คนพูดอะไรตรงไปตรงมาคืออ๋อเหรอ

จัดเงี้ยเราไม่ได้ตัดสินเขา นะ อินเตอร์ ทำไมต้องไทยคำอังกฤษคำด้วย
เอาเหรอเฮ้ยจบนอกเหรอ เอ้าแล้วตอนประถม เราเรียนอะไรจบนอก นี่คุณคุณ

เออ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ไง

ทองทอง เออทอง ฮะ

มีอีกไหมมีอีกไหมมีมัธยมไหม

ไปเล่นซ้ำไม่เอา เออแล้วไอ้ ไม่ได้ทับทางโอเค

เราไม่ได้ตัดสินเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแต่ว่าเราตัดสินจากผลงานการเล่นจากการเป็นนักฟุตบอล
ซึ่งอันเนี้ยมันมันวิพากษ์วิจารณ์กันพูดกันแบบสุจริตอะแบบตรงๆอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าผลงานมันดีทีมคุณก็ต้องดีถูกไหม
มันไม่มีทางหรอกที่ผลงานคุณแย่แต่ทีมคุณดีนั่นแปลว่ามันเป็นเพราะองค์ประกอบอื่น อืม อืมอะงั้น
สรุปแล้วปีนี้เอาเรียงลำดับได้ไหม
ลำดับให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาคุยกันอีก
หลังจากที่มันผ่านไปสักเล็กนึงก็ได้
เฮ้ย เล็กไม่มีเล็กไม่ใช่บอลไทยลีก เอามุม

ครึ่งฤดูกาลแรกน่าจะยังไม่เห็นเนื้อเห็นตัวเท่าไหร่

ว่าจะเหลือม้าสองตัวเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า

ยังเชื่อว่าเกาะหกอันดับแรกเนี่ย

ถ้าถ้ามันข้ามมาปุ๊บมาเป็นมาเป็นช่วงผ่านพวกเดือนธันวา

ดี สวนมาหน่อย ครึ่งครึ่งครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดแล้วว่า

อยู่สักประมาณนำห่างสักสิบห้าแต้ม
โดยประมาณ อันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่ผมคิดภาพไปแล้ว
ผมเห็นภาพแล้วก่อนคริสต์มาสเนี่ย

น่าจะประมาณนั้นใช่อันนี้อันนี้อันนี้คือวิเคราะห์แบบเป็นกลางเลย

ไม่เห็นมีแบบซีเรียสแล้ว ไงต้องเติมอะไร ลงไปบ้างอ๋ อเออ
แต่ไอ้พวกที่ตามมาผมคาดเดาไม่ได้จริงๆครับ
แต่หลังจากนั้นขอดูก่อน
หรือว่าแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองที่
เพราะว่าตอนนี้คุณก็มีกองหน้าแค่เด็กคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเด็กที่ทุกคนคาดหวังว่ามันจะ work

แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย

ถ้าไม่นับ ที่บอกว่าจะนำสิบห้าแต้มอะ ดูจาก

แล้วพอมันแบบ หนึ่งหนึ่งยังไม่เท่าไหร่ พอมันสองมันสามมันสี่ผมก็แบบเหี้ย เออ
อะไรวะเนี่ย ห้า หกแล้วผมต้อง จะถึง กี่
โกนไอ้เหี้ยมันถึงสิบสองจริงว่ะ ไอ้เหี้ยมันต่อเวลาอีกสิบนาทีมึงโดนกูแล้วนะ

ไม่เป็นไรบอลไทยมันเปลี่ยนได้เสมอแล้ว ใช่

คือไอ้ทดเวลาที่ใช้กันอยู่เนี่ยก็คืออาจจะเอาทดเวลา
คือครึ่งแรกจับไว้ เออแปะไว้ก่อน อืม

อืมอืม เหมือนฟุตบอลโลกอะ

หรือคุณจะแบบทำอะไรที่มันเสียเวลา

ไอการที่มาใช้กฎแบบเนี้ย ตอนเนี้ยอืมอืม

แม่งคิดกันเองโดยที่ไม่มาถามไอ้คนที่ต้องลงไปเล่นเลยว่าแม่งควรจะต้องเป็นยังไง
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าสิ่งเนี้ยจะเป็นการแก้การถ่วงเวลาได้หรอก
ไอ้ที่หยุดเวลาเนี่ยมันนับรวมจากไหนบ้าง
เขานับหมดเลย ไอ้จังหวะจะเตะมุม จังหวะจะฟรีคิก จังหวะจะนอนเจ็บเออ อืม
จังหวะจะแบบเดินออกจากสนามตอน เปลี่ยนตัว จังหวะการดีใจหลังการทำประตูเขานับหมดอ่า อ่า

แต่ว่าผมว่าสุดท้ายถ้าเขาใช้กฎนี้จริง

คือนะวันนี้คุณก็จะมาเดินทอดน่อง แกล้ง ไม่ได้ไม่ได้
เดินแบบโยนบอลทิ้งให้มันเก็บไกลก็ไม่ได้แล้วไง
คือเจว่าเป๊ปมันหงุดหงิดตอนที่มันโดนทดบวก
ใช่แล้วมันก็พูดถึงเรื่องของนักเตะที่มันจะล้าเกินไป

เจ๊ว่าไม่ต่างกันเยอะ ถ้าในมุมเรานะ
เพราะอย่าลืมว่าถ้ามันทดถึงสิบนาที

จะเตะอีก สิบ นาทีแล้วมันจะถึงขั้นว่านักเตะล้ากรอบมีปัญหาในระยะยาวเจ๊ว่าไม่ขนาดนั้น
เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครได้ประโยชน์จากไอ้ตรงนี้ ใครเสียประโยชน์จากไอ้ตรงนี้มากกว่า
สุดท้ายผมผมรู้สึกว่าในแง่ของความแฟร์มันแฟร์กว่า คือมันทดไว้อย่างนั้นนะดีแล้ว นาน หน่อยก็ดีใช่ ถูกแล้ว หลังจาก
หลังจากนี้มันจะได้ไม่ต้องมีมาเถียงกันไง ว่าเฮ้ยจานโอ้โหตะกี้ช็อตนั้นแม่งดีใจเป็นนาทีกว่ากว่าจะ เคลียร์แฟนบอลออกใช่ เออ
ก็ทดไปเลย บอก กันตรงๆในสนามเฮ้ยตะกี้คุณทำอย่างนี้ทดหนึ่งนาทีตะกี้ทำอย่างนี้ทดสามสิบวิ ก็บอกกันไปให้มันชัดเจนอืมอ่า
ว่ามันดีคืออะไรที่มันชัดเจนมันดีเสมอ ชัดอยู่แล้ว ใช่
เหมือนหางานให้ผู้สินที่สี่ทำเพิ่มกันนะ

แค่แบบคือถ้าคุณมาโวยผู้ตัดสินมากกว่าหนึ่งคน

โดยที่กระชับเพื่อที่จะไม่ยืดยาว
แต่ว่าถ้ามันยืดยาวนั่นแปลว่าก่อนนั้นมันไม่กระชับไง

เขาอาจจะมองแบบที่เราคิดไม่ถึง

หรือแบบบางทีแบบจังหวะเกมกำลังโหมโหมโหมเลย

ทั้งที่แบบโดนถากโดนเฉียวเราเห็นมาเยอะเพราะฉะนั้น
เรื่องนี้เจ๊ว่ามันเป็นเรื่องที่แฟร์ว่ะเราว่าแฟร์แล้วแล้ว
ที่เหลือก็ต้องไปสื่อสารกับทีม

ลุกให้ไวนะไม่ลุกทดนะเพิ่มนะ
สังเกตไหมก่อนนะยุคก่อนรอยคีนปาทริกเวียร่าวินิโจมึงรอดการโดนใบแดงเพราะอะไร
ไม่มี วี เอ อาร์ ยุคปัจจุบันมีใครกล้าไหมล่ะ ใช่
ก็จริงนะสมัยก่อนจนออกมายอมรับกันเลยว่าก็จงใจเอาคืน ใช่ปะล่ะ
ในเกมต่อไปเล็งไว้แล้วว่ามึงเจอกูแน่
ยุคนี้คุณลองแค่แบบยกแขนมาโป๊ะ คุณไปแล้ว นิดเดียว
ต่อให้คุณอ้างว่าเฮ้ยมันภาพมันฟ้องไง
เพราะ ฉะนั้นอะไรที่มันชัดเจนที่มันยุติธรรมที่มันแฟร์ อืม

แต่จริงต้องศึกษาบอลไทยเพราะว่ามันเป็นการพยุงตัวนะ

ก็มันไปบ่งแบบปาชาโดไม่ได้เหรอขึ้นไปอย่างนี้ไม่ได้

อ่า อ่าเนี่ยธรรมชาติ ยังไง

อันนั้นคือท่าโดดหรือเต้นบัลเล่ต์ ใช่ ใช่ใช่แล้ว
เป็น คุณเป็นต่างชาติอะถ้าคุณขึ้นแบบเนี้ยเอาไหล่กระแทกเนี้ยธรรมชาติ

แต่ถ้าเป็นคนไทยถ้าขึ้นแบบฮะ

มันมีกฎหรือว่ามันอยู่ที่ทีมของใคร

เหมือนในเกมมันอยาก battle อะ
จบแค่นี้เลย เออ เออ